มาดูภาพนี้กันหน่อยคุณผู้ชมค่ะก็เป็นภาพคู่คุณนัทพงศ์ครับ
ว่ากทม ลุยตรวจสถานการณ์น้ำท่วมค่ะ นี่เป็นภาพบรรยากาศนะคะ ครับ
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกก็มีอีกหมวกอีกใบหนึ่ง
เป็นผู้อำนวยการกองอำนวยการน้ำแห่งชาตินะคะ
ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำท่วมที่หนองจอกมีนบุรี
จุดแรกไปที่ประตูระบายน้ำคลองแสนแสบมินบุรี
ไปรับฟังบรรยายสรุปการบริหารจัดการน้ำ

โครงการก่อสร้างโรงบำบัดน้ำเสียมีนบุรี

นายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่ากทมก็กล่าวรายงาน
ระบุบอกว่าปัญหากรุงเทพตอนนี้คือมีปริมาณน้ำฝนมาก
ถึงสองร้อยสามสิบล้านลูกบาทเมตร
ระบายไปแล้ว หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านลูกบาศก์เมตรค่ะ
การระบายน้ำกรุงเทพฝั่งตะวันออกทำได้ยาก

ซึ่งในอนาคตต้องมีแผนทำทางด่วนน้ำลงอ่าวไทยค่ะ
ปัญหาหลักตอนนี้คือการระบายน้ำฝั่งตะวันออกเนี่ยทำได้ลำบาก

สุดท้ายแล้วมาตันตรงนี้ออกด้านล่างก็ลำบาก
ทำให้เกิดปัญหาเนี่ยน้ำท่วมบริเวณลาดกระบัง
ในอนาคตคงต้องมีแผนที่ทำทางด่วนน้ำที่จะลัดลงไปสู่อ่าวไทยให้เร็วขึ้น
ไม่ต้องพาผ่านคลองประเวศเข้ามาที่พระโขนง
ชลประทานก็มีคลองที่ระบายได้ดีอยู่แล้ว มีคลองสำโรงอยู่ด้วย
แต่ว่ามันอยู่นอกพื้นที่กรุงเทพมหานครก็ต้องอาศัยความร่วมมือ
พลเอกประวิทย์ก็สั่งผู้ว่าชัชชาติ
บอกเร่งสูบน้ำออกจากบ้านเรือนประชาชน
ท่วมขังจมน้ำมากว่าเจ็ดวันแล้วนะคะ
โดยให้นำเครื่องสูบน้ำออกไปช่วยสูบน้ำออกโดยเร็วที่สุด
แล้วก็ชื่นชมค่ะบอกว่าได้ผู้ว่ากทมที่เข้ม
แข็งคุณชัชชาติก็ตอบกลับบอกเป็นความร่วมมือของหลายหน่วยงานค่ะ
ประตูระบายน้ำคลองแสนแสบเนี่ยค่ะจะระบายน้ำลงคลองแสนแสบและอุโมงค์พระรามเก้า
ปัจจุบันระดับน้ำนอกประตูอยู่ที่ หนึ่ง เมตร สิบหก เซนติเมตร ด้านในอยู่ที่ หกสิบสาม เซนติเมตรนะคะ
ขณะนี้มีการเปิดประตูไว้ที่ เจ็ดสิบ เซนติเมตร ซึ่งเป็นระดับที่ยังไม่กระทบกับประชาชนหรือมีผลกระทบเล็กน้อยค่ะ